ส่วนอีกเหตุอุกชะกันหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยเป็นคู่รักวัยรุ่นเขาไปเที่ยวไหว้พระวันเกิดกัน
ที่วัดเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีแถวพัทยา
แต่ว่าสุดท้ายโดนคนร้ายลอบเข้ามายิงหลายสิบนัดจนเสียชีวิต
คือเขาเป็นแฟนกันเสียชีวิตพร้อมกันที่ลานจอดรถเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจภาคสองบอกว่าระดมทีมสืบสวนเร่งไล่ล่าตัวคนร้าย
ซึ่งตำรวจเขาตั้งประเด็นสังหารเรื่องหลักเลยคือเรื่องของชู้สาว
พลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่สอง
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีมีการ
ประชุมร่วมกับชุดสืบค่ะที่สภ.นาจอมเทียน เป็นการติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ ซึ่งผู้เสียชีวิตคือนางสาวปวีนานาเมืองรัก อายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะคะ ส่วนฝ่ายชายชื่อว่านายอนันตชัยจริตรำอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเขาเป็นแฟนกันสองคนนี้
สองคนนี้ถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิตที่ลานจอดรถหน้าพระพุทธรูปแกะสลักที่เขาชีจันทร์
พลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคที่สอง
บอกว่าเบื้องต้นสั่งการให้ชุดสืบสวนภาคสองมาร่วมทำคดีด้วย
กำชับให้ทีมสืบจากจังหวัดชนบุรีทีมสืบสพนาจอมเทียน
เร่งติดตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้ในการหลบหนี
พร้อมให้ชุดสืบสวนแบ่งกำลังลงไปหาข่าวในพื้นที่ที่ผู้ตายเนี่ยเคยทำงาน
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรชนบุรีบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ
ผู้ตายฝ่ายหญิงเนี่ยเขาทำงานเป็นพนักงานต้อนรับในพื้นที่ตำบลอ้อมใหญ่
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมส่วนฝ่ายชายเคยนะคะเคยทำงานอยู่ที่เดียวกัน
ส่วนประเด็นตำรวจตอนแรกก็ต้องตั้งไว้หลายประเด็นแหละ
มีกู้หนี้ยืมสินการพนันยาเสพติดชู้สาวหรือว่าการยิงผิดตัว
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังสืบสวนหาข้อมูลข้อที่จริงในทุกประเด็นเลย
และเจ้าหน้าที่กำลังไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายนะคะ

ช่วงนั้นมีเจ้าของบาร์ที่ภูเก็ตมาติดพันธุ์ฝ่ายหญิง

นี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่ทำให้พี่สาวของฝ่ายหญิง
มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะตั้งคำถามว่า
คิดว่ารวยล้นฟ้าแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ
ตอนนี้ได้ให้ข้อมูลเหล่านี้กับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คาดว่าเร็วนี้แหละจะเรียกคนนี้แหละมา
คนที่เป็นเจ้าของบาร์เนี่ยมาสอบปากคำ
ทีนี้ทำงานอยู่ที่ภูเก็ตสองปี
หลังจากที่มีปัญหากันเรื่องนี้ทั้งสองคน
ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านอยู่ที่กาลสิน

และหลังจากนั้นออกมาทำงานอีกครั้งนะคะ
ย้ายมาทำงานด้วยกันที่นครปฐม
ทำผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งเดือน
จากนั้นฝ่ายหญิงค่ะในช่วงที่เกิดเหตุ

แล้วก็พากันมาเที่ยวที่พัทยา
รวมทั้งเพื่อนอีกสี่คน
ก่อนที่จะมาถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกับแฟนนุ่ม
ทีนี้ตำรวจจากการสอบปากคำญาติคนที่เกี่ยวข้อง
เขาก็เลยตำรวจเลยพุ่งเป้าไปที่ประเด็นของเรื่องชู้สาว
เพราะว่าฝ่ายหญิงเคยมีเจ้าของบาร์ที่ภูเก็ตมาติดพันธุ์
นี่แหละเขาก็เลยพุ่งเป้าไปเที่ยวเรื่องนี้นะคะ
นอกจากนี้นะคะเพื่อนของฝ่ายหญิงเคยให้การกับตำรวจด้วย

เขาเคยบอกเพื่อนว่ามีคนขู่ฆ่าเขา
อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญนะตำรวจบอกว่าต้องมีการรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
แต่เอาล่ะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณเขาชีจันทร์เนี่ย
ไม่มีกล้องวงจรปิดก็เลยทำให้ตำรวจทำงานยากหน่อย
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรจะไล่ดูกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่ารถต้องสงสัยเป็นรถ ซี อาร์ วี สีขาวเนี่ยนะคะ
ว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุอันนี้น่าจะไม่ยาก
เพราะว่าเขาบอกว่ามันถือว่ามันเป็นการติดตามกันมาจากทางไกลนะ
คือเขาไม่ได้หมายความว่ามานัดเจอกันที่จุดนี้
คือเขาขับรถเกาะติดมาเป็นทางไกล